คุณผู้ชมครับเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมามีอุบัติเหตุที่น่าตกใจนะฮะ
เกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะครับเสียชีวิตไปสองศพสาหัสอีกสองนะฮะ
ผู้ที่สาหัสเนี่ยหนึ่งในนั้นคือน้องน้ำมนต์นะครับ
น้องน้ำมนต์เป็นรองนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ ค่ะ
ดูที่เกิดเหตุก่อนนะครับตีสี่สี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้นะครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมีรถยนต์เนี่ยเสียหลักนะฮะ
พุ่งไปชนต้นไม้นะครับที่หน้าคณะนิติศาสตร์สี่แยกโรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์
ตรงนี้นะฮะภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ซึ่งเป็นสีบรอนเงิน โอ้โห คือแหลกเละทั้งคันนะฮะ ดูสภาพรถยนต์นะคะ
หลังคารถด้านท้ายเนี่ยพังยุบลงมาเลยนะฮะ ทำให้คนที่นั่งอยู่เบาะหลังสองคนเนี่ยเสียชีวิต
ส่วนคนขับกับคนนั่งข้างหน้า
เบาะข้างเนี่ยสาหัสสองคนนะฮะ
รวมเป็นสี่คนตายสองสาหัสสอง
ที่เกิดเหตุมีรอยยางรถยนต์เนี่ยปีนฟุตบาทถลายไปชนกับต้นไม้เนี่ย
คือก่อนที่รถจะมาสิ้นสดที่ต้นไม้เนี่ย
ฟุตบาทที่เป็นรอยยางถลายมาในยี่สิบเมตรได้
เสียชีวิตสองศพนะครับเป็นผู้หญิงอยู่เบาะหลัง
ชื่อนางสาวกรชดาเสียงใสอายุยี่สิบสองนะครับ
อีกศพหนึ่งนะครับนั่งคู่กันฮะที่เบาะข้างหลัง
นายเกริกฤทธิ์สุกงพงพันคำอายุยี่สิบสองนะฮะ
เพราะว่าเบาะหลังเนี่ยโอ้โหบุบลงมาหมดเลยนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บสาหัสสองคนอยู่ข้างหน้านะครับ
หนึ่งคือคนขับรถนะครับชื่อว่านายธิรเดช
กุลเขมรังศรีอายุยี่สิบสามนะครับ
อีกคนนึงนะครับ ก็บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
คือนางสาวมนชนิดช่วยบุญอายุยี่สิบสองนะครับ
หรือว่าน้องน้ำมนต์น้องน้ำมนต์เป็นรองนางสาวไทย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เครื่องตัดทางนำออกมา
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในวันนี้นะครับ

ยังมีเศษซากนี่เกลือนอยู่เต็มถนนไปหมดนี่นะฮะ
ตัวรถนี่เจ้าหน้าที่เอาไปเก็บไว้แล้วนะครับ

เนี่ยยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่ต้นไม้นะครับได้เจอกับนายสหัสสวัสดิ์
นาวงศาอายุยี่สิบปีเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ของมขอนแก่น
ค่ะนะฮะคือเขามาถึงที่เกิดเหตุหลังจากรถเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุนะครับเขาเห็นเหตุการณ์พอดี
บอกว่าตอนนั้นขับรถผ่านมาเห็นรถคันนี้ เกิดอุบัติเหตุอยู่ริมถนนแล้ว
นี่ฮะสภาพรถนะฮะ คือแบบสภาพพังยับเลย
เขาก็จอดรถลงมาดูตอนนั้นนะครับแล้วมีรอปภที่เข้าเวรแถวนั้นเนี่ย
มาดูด้วยเขาก็ใช้โทรศัพท์มือถือตอนที่มาถึงอะ
เจอรถประสบวัติเหตุอยู่เนี่ยเปิดแฟลตโทรศัพท์มือถือส่องไปดูในรถ
ว่ามีใครบ้างนะฮะก็พบว่าที่เบาะด้านหลังเนี่ย
มีสองศพแล้วเสียชีวิตไปแล้ว ที่ด้านหน้าเนี่ย
มีสองคนอาการลักษณะสาหัสแต่ยังพอพูดสอบถามได้บ้าง
คนขับเนี่ยยังพอพูดได้บ้างรอปภที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็บอกนะครับก่อนที่จะมาถึงที่เกิดเหตุ
สักห้านาทีเนี่ยเขาบอกเขาได้ยินเสียงรถยนต์เนี่ย
พลิกคว่ำหลายตลบก็รีบมาดูตอนนั้นเนี่ย
คนขับยังพอมีสติ พอถามเนี่ยคนขับบอกว่า
ถูกจักรยานยนต์ตัดหน้า หักหลบแล้วเสียหลักไปชนต้นไม้
เขายังมีสติและไม่ไม่มีบาดแผลอะไรเลยเขาก็ ขอให้ช่วยเอาออกจากรถผมก็ผมกับยามสองคนก็ช่วยเอาออกครับก็ผมก็เช็คดูแต่ละคน
ละคนในรถ ว่ายังมีชีวิตไหมแล้วพี่รปภก็ถามว่า มาเกิดเหตุได้ยังไงเจออะไร
พี่คนขับเขาบอกว่าเจอรถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าครับแต่ว่า ก็ ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้ก็พี่รปภก็ถามว่าได้ดื่มมาไหมหรืออะไรพี่คนขับก็บอก
ความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของน้องน้ำมนต์นะครับทุกผู้ชมครับ
ถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของน้องนะฮะ

คุณโด่งเนี่ยบอกว่าล่าสุดน้องน้ำมนต์ตอนนี้ยังอยู่ห้องไอซียูนะฮะ

คือยังไม่มีอาการตอบรับทางด้านสมองนะครับ
มีเลือดออกตามบาดแผลด้วยนะฮะ
สอบถามหน่อยค่ะเกี่ยวกับอาการน้องน้ำมนต์เป็นไงบ้างเอ่ยคะตอนนี้
คือตอนนี้ยังอยู่ห้องไอซีอยู่ยังสมองยังไม่ตอบรับ

แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะมีเลือดออกตามตามตามแผลอยู่อะครับ

ค่ะคือเบื้องต้นทราบว่ารอปฏิหารอยู่ใช่ไหมคะ

ค่ะคือตอนนี้แบบครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ตกใจบ้างไหมคะ?
ใช่ครับผมตอนนี้เขาก็ อยู่ที่โรงพยาบาล กันหมดครับผม ค่ะ
แล้วคุณหมอจะบอกว่าแบบตอนไหนไหมคะว่าแบบจะผ่านพ้นขีดอันตรายไปแล้วอย่างนี้ค่ะ
ยังเลยตอนนี้ก็คือยังรอรอรอดูอยู่เลยครับเพราะว่าเหมือนสมองน้องไม่ไม่ตอบรับครับ
ต้องรอรอปาฏิหาริย์อย่างเดียว ครับผอ๋อค่ะค่ะคือ
ถ้าสอบถามว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องอะไรแบบลางอะไรไหมคะว่าเออน้ำมนต์จะประสบอุบัติเหตุขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่ครับ
ก็ขอให้น้องปลอดภัยนะฮะ
ขอให้ปลอดภัยให้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะที่ นายธิรเดชที่เป็นคนขับรถตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ยังไม่สามารถให้ข้อมูลเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกสองศพตอนนี้ทางญาติญาติเนี่ยมาติดต่อรับศพแล้วนะครับ
เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่รอปภกับน้องนักศึกษาที่ไปช่วยเนี่ย

เพราะว่าอย่างน้อยคนที่บาดเจ็บสาหัสสองคนเนี่ยยังมีคนไปช่วยทัน
ใช่ค่ะก็นำตัวออกมาจากรถน่ะ

แล้วที่คนขับบอกพอบอกได้ตอนแรกบอกว่ามีรถตัดหน้าใช่เนี่ย